เปิดหัวคู่แรกที่สุดยิ่งใหญ่เลยนะครับเป็น
การป้องกันแชมป์เฟเธอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก
ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
จ้านครับว่ากันว่าเพลงแข้งสวยงามมากนะครับ

ชนสุดสาครมวยไทยยิมครับขณะที่ซ้ายมือผมนี่เก่าเหลือเกินครับหนักแรงทุกลูกนะครับเตะต่อยนี่โอ้โหหวังผลได้เลยนะครับ
ชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์ครับ
เอาละครับวันนี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นไงบ้างพี่

กะจะมากระชากเข็มขัดจากเขาเลยไหม
ครับผม วันนี้จะมากระชากเข็มขัดครับ
มีโอกาสไม่ครบยกไหมล่ะเห็นเขาว่าพี่หนักเหลือเกิน

อ่ารอดูบนเวทีนะครับเคยเห็นเขาชกไหมล่ะ

ขัดจะอยู่ที่ไหนบอกแฟนมวยแต่วันนี้ที่เดิมหรือว่าที่ใหม่

เอาละครับมั่นใจทั้งคู่นะครับคู่นี้
เพชรตัดเพชรนะครับเดี๋ยวดูว่าเข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือย้ายฝั่ง
ต้องรอติดตามก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง
เมืองชน สุดสาครมวยไทยยิม สถิติการชก เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง มวยฝีมือครบเครื่อง ศาสตร์อาวุธแข็งแกร่ง นอกได้ในดี แรงทุกดอก ป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับฝ่ายน้ำเงิน ชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์สถิติการชก แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบสอง ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง
สายจงอางไฟหนองคาย แข้งอันตราย บุกท้าทาย ประลองฟาด

ครับ วันนี้นักมวยคู่แรกนะครับเปิดหัวนะครับ

สุดสากรมวยไทยยิม ชื่ออนันต์ฝ่ายอิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์ชื่ออภินันท์วันชูไทย
อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบสอง แพ้ สิบห้า เสมอ ห้า ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนขุนหารชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
โอ้โหมวยคู่นี้พี่ชัยน่าสนใจนะครับเป็นมวยสองสไตล์เลยนะ ครับ
มุมแดงนี่โอ้โหฝีมือบนเวทีนี่พลิ้วมาก
ขณะที่น้ำเงินหนักแรงและเก๋ากว่านะแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างกว่าหน่อยหนึ่ง
ยะหลังนะครับน้ำเงินนี่สดเนี่ยชนะมาตลอดเลย
ถูกต้องครับผมก็ก่อนหน้านี้หายไปพักใหญ่นะครับ
แล้วกลับมาชนะไว้สามไฟล์ติดนะครับมาภาคใหม่นี่เขาว่ากันว่า
ชนะเพชรนี่ไฉไลเหลือเกินนะครับเดี๋ยวดูครับ
วันนี้จะโดนแข้งซ้ายของรุ่นน้องหยุดความแรงหรือเปล่านะครับ

มุมแดงเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิม

หมูสะพานใหม่ที่ เวทีมวยไทยรัฐวัน นั้นได้ลูก นับครับลูกนับ ยกที่สามครับ ครับ ได้ นับแปดอ่า

เป็นแชมป์คนแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐในรุ่น
เฟเทอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์
ครับ ไฟล์นี้มุมแดงซ้อมอยู่ที่
สกลิ่นมีพัทยานะครับ

ใหญ่โตกว่าเดิมว่าอย่างนั้นนะครับยังไม่เคยไปสัมผัสด้วยตัวเองครับ
ค่ายของสุดสาครสอกลิ่นมีเลยครับ
นักมวยไทยชื่อดังอีกคนหนึ่งของวงการครับ
ที่ขึ้นที่มุมจอนี่เป็นสถิติของมุมน้ำเงินนะพี่ชัยนะ ครับ
โอ้โหสังเวยเลือดผ่านมาเพียบเลยนะ
มวยของเราด้วยครับมีการชิงแชมป์มาแล้วครับ แปดครั้งครับ ครับ
แต่นี่เป็นครั้งที่เก้าเป็นการป้องกันครั้งแรกเลยครับ ครับ

เดี๋ยวดูครับศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐจะเป็นอย่างไรครับ
น้ำเงินเองเนี่ยซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเกียรติจำรูนนะครับ

ของร้อยตำรวจเอกจำรูนคำมาครับ
ก่อนหน้านี้ซ้อมท่าบ่อน้องคาย

แล้วก็มาซ้อมอยู่ค่ายเสียแขกไฟล์หนึ่งแล้วไฟล์นี้ย้ายไปอีกค่ายนะครับ
เตรียมตัวการฟิตซ้อมเมื่อกี้สัมภาษณ์มานอกรอบบอกว่าโอ้โห

เพราะว่าอยากได้เข็มขัดเส้นนี้มากนะครับ

ในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินชนะเพชรนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร
โอ้โหดูครับกล้องจับมาที่มุมแดงนะครับ

มัดกล้ามเนื้อเต็มเวทเหมือนสมัยตอนพี่ชัยหนุ่มๆเลยนะ

นัดนัดปฐมฤกษ์เนี่ยไปเมื่อห้ากันยาปีที่แล้วนะครับ
แน่นอนครับว่ามาถึงวันนี้ได้นะครับ
หัวใจสำคัญต้องขอบพระคุณแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ
ทั้งที่อยู่ในสนามและติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ

เราก็โอ้โห ก็ตั้งใจทำงานบรรจงจัดเลยนะครับ
รวมไปถึงทีมงานวันทรงชัยด้วยนะครับ
ชื่อนี้การันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ
มวยนัดนี้ไม่น้อยกว่านัดปฐมฤกษ์ที่ผ่านมานะปีที่แล้ว ครับ

ยังเรียกความศรัทธาให้แฟนมวยครับมาชมที่เวทีครับ

ถ้าไม่มีแฟนมวยก็ไม่มีเรานะครับ
คาดว่าจะสนับสนุนกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆครับ
คนที่อยู่แล้วก็สะกิดเพื่อนบ้านนะครับ

เต็มอิ่มด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ความมันนะครับ
ความมันที่เสิร์ฟตรงกันถึงบ้านเป็นประจำนะครับ
ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นครับ ครับ

ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ
ดูมุมนี้ครับรูปร่างชัดเจนนะครับ

เดี๋ยวเคยไปซ้อมที่นี่ด้วยนะครับ
ถอดมงคลให้กับ เพชรเมืองชนครับ
สุดสาครเองก็เป็นหนึ่งในทีมงานชห้าพยัคฆ์ด้วยนะครับ
ถือว่ามาจากเครือเดียวกันเลยครับ

มีดาบตำรวจบุญสนองสามารถนะครับ
เจ้าของหัวหน้าคณะเจ้าของสีเสื้อครับ
ขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเองเลยนะครับ
โอ้โหตื่นเต้นเล้าใจ

รอวันนี้น่าดูนะมวยทุกคู่เลย

ที่จะแข่งขันทางเราก็มีเปิดให้รับประทานอาหารครับ

มีข้าวฟรีมีมวยดีๆให้ดูนะครับ
ตามยกที่หนึ่งกับพี่ปุ๋มพี่ป่าครับ

ขอบคุณน้ำดื่มตราช้างด้วยนะครับ

กับชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์ให้คะแนนสามคนนะครับ
อำนาจสายฉลาดนรงธนจันทร์แล้วก็พัน
ตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์
นี่พี่ปะเอกกับชัยเขาบอกว่า

เขาบอกชื่อจริงเขาชื่อชนะเพชรเมืองชนนะ
มัน ชนะมา ตลอด จริง หรือเปล่าเออ

ของไทยรัฐทีวีเห็นไหมบรรดาพี่น้องแฟนมวยนะคุณอธิวัฒน์นะ
ทุกแห่งหนตำบลอำเภอจังหวัดโอ้โหวันนี้เวลานี้เปิด
ไทยรัฐทีวีชมมวยกันหมดเลยทุกที่ ฮะ หูมากันครบไหมวันนี้
แล้วมีอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าผมเป็นแฟนประจำของไทยรัฐจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นมวยก็ต้องดูยอดมวยไทยรัฐ

เรียกแฟนมวยมาเต็มสนามรวมถึงหน้าตู้ด้วยนะครับ
สูงยาวใหญ่กว่าครับแต่น้ำเงินนี่สดหนัก หน่วงรุนแรง มา
คู่นี้นับน็อกเกิดขึ้นหรือเปล่าเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ซ้ายเจอซ้ายอาจจะชกกันลำบากนิดนึงครับคุณผู้ชม
เนี่ยพี่ป่าสังเกตดูเสน่หยอดมวยไทยรัฐอยู่ตรงไหน

อืม มันต้อง อย่างนั้นนะทีมงานกำชับตลอดขึ้นมา นะ ยืนกันแบบนี้เลย
ไม่เตะไม่ต่อยเอาแต่เต้นงี้
ค่าตัวอาจจะตัดนะอาจจะตัดนะ
ถ้าเตะถ้าไม่ดึงตัวนี่ยังไงก็โดนครับเพราะยิงกันใกล้เหลือเกิน
นี่แหละครับ นี่คือแผนงานการจัดของโปรโมเตอร์ทรงชัย
บอกว่าปีนี้ยิ่งใหญ่แบบนี้ปีหน้าต้องให้มันใหญ่กว่านี้อีก
จัดมวยละเอียดแบบนี้คู่มวยละเอียดแบบนี้

เพราะว่ามวยชิงแชมป์กรรมการนี่ก็ต้องให้คะแนนแบบละเอียดด้วยนะ
เอานะคู่นี้ไม่ไม่ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังนะ
เข็มขัดจะไปอยู่ที่เอวของใครนะครับ ลองดูป้องกันได้หรือเปล่าอืม
ฝ่ายแดงนี่เป็นแชมเปี้ยนอยู่นะ นี่น้ำเงินผู้ท้าชิง ใช่
แต่น้ำเงินสดไง ไม่แพ้ใครเลยวันนี้อาจจะเสียเสียช่วงนิดนึง
แต่ชัยจะเสียหรือเปล่าต้องติดตามผลงานของเขาบนเวทีในแข้งซ้ายเตะ
ซ้ายเจอซ้ายลำบากนิดนึงนะการออกอาวุธของคู่นี้
ออกแล้วมันติดติดขัดไปหน่อยแต่ถ้าออกแล้วแน่ตัดล่างก่อนเลยลูกนี้สวยงาม
เขินลูกนี้ ขวาคอยนำไปเรื่อยนะครับอ้าว
มวยแบบนี้มันต้องมีตีนหน้าต้องมีตีนหน้า
เพราะตีนมานี่จะถึงเป้าก่อน
อันตรายครับมันแหม่จังหวะนี่มัน โอกาสผิดจังหวะมันง่ายไงเสียช่วงแต่ได้ลูกหนักไง
ธรรมชาติก็ให้มาก็ได้อย่างเสียอย่างอะพี่ปะ เอานะคู่ชิงแชมป์ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้านผิดหวังนะ

ใช่เดี๋ยวคงจะมียอดให้ท่านผู้ชมได้รับชม
ได้รับทราบกันนะครับว่าวันนี้แฟนมวยเข้ามาแน่นหรือเปล่า
แน่นเหมือนกับวันเปิดวันพระจันทร์ฉายเลยนะครับ

มียึกมีหลอกมีขยับไปเรื่อยครับ
นี่เพชรเมืองชนหมดยกแรก ครับมวยคู่แรกเปิดหัวนะครับยกแรกที่ผ่านมาโอ้โหทางด้านเพชรเมืองชนนี่เตะตัดล่างครับชนะเพชรหงายท้องลงไปนอนเลยครับ ครับ ชนะเพชรต่อยหมัดครับ เพชรเมืองชนก็มีต่อยหมัดสวนครับโอ้โห แฟนมวยของเราแน่นขนาดเลยครับ ที่โปรโมเตอร์มหาชน ครับ อ่า ครับ
คุณทรงชัย คุณมานะผลธรรมโชค คุณศักดารัตนสุบรรณจากเวทีราชดำเนิน
แล้วก็คุณสมานวงทองเหลือครับ

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฝ้าถาง
ยกสองตามต่อเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
ขอบคุณน้ำสะน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ด้วยนะครับบนเวทีครับ
ยกที่สองแล้วยกแรกนั้นดูชั้งดูเชิงครับ

น้ำเงินชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรดแดงเพชรเมืองคล
เพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยยิมเป็นแชมป์อยู่นะครับ
มันชกกันยากนิดนึงนะครับซ้ายกับซ้ายเหลี่ยมยังขบกันอยู่ไง
ดูว่าซ้ายของใครจะมั่นคงกว่ากันจะแม่นกว่ากันนะครับ
มันต้องดูว่าใครจะซ้ายนำชัยใช่ไหม อ่า
โยกกันไปขยับกันมาจังหวะฝีมือวงนอกกันก่อนนะครับ
แต่การลนไม่ได้นะแดงบอกก่อนเลยนะเพชรเมืองชน นี่นะ
ฟอร์มสดชนะตลอดแข้งซ้ายสาดแข้งซ้ายคอยเตะตลอดนะครับ
ชนะเพชร แต่ชนะเพชรซ้ายก็หล่นไม่ได้เหมือนกันนะ

ขวาตายซ้ายตกสลบทันที จับเข็น เกี่ยวตัดล่างเสียหลักเสียหาย อืม นี่ มวยช่วงสั้นส่วนมากจะโดนลูกแบบนี้บ่อยนะครับพอเตะมาคู่ต่อสู้เกี่ยวล้มเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการชิงแชมป์นะให้คะแนนเป็นยกนะครับคุณผู้ชม อืม
แดงนี่มี ชัยสุโขทัยนะครับชัยสุโขทัยขึ้นมาถอดมงคลให้
ซ้ายแม่นด้วยครับซ้ายคืนมา
ไม่มีการกินฟรีไม่มีการฟรีคิกเลยนะคู่นี้พี่ป่า
คืนตลอด ไม่มีการให้กินเปล่า ต้องขยับเดินเข้าหาเพราะเสียช่วงนะไอ้เจ้าชนะเพชรเกี่ยวล่าง คืนเลย เออซ้ายมาก็ซ้ายคืนซ้ายใหม่
ทำลายจังหวะคอยถีบคอยสกัดแข้งซ้ายคอยออกต้องเปิดเกมต้องขยับครับเจอแข้งขวา
เปลี่ยนเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาไปเรื่อยครับว่าไปเรื่อยทางด้านเพชรเมืองชน
แดงนี่ต้องระวังด้วยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายลูกคู่ของน้ำเงินนี่อันตรายมากนี่มีตัดลำตัวก่อน
คู่นี้ก็พริบตาไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณเนี่ยอันตรายมาก
โต้กันไปเตะกันมาอยู่ที่ใครโดนแล้วใครยุบแล้วครับคุณผู้ ชม เกี่ยวร่างพยายามเกี่ยวตลอดครับต่างฝ่ายต่างแลก แข้งซ้าย นี่นี่ชนะเพชรเปิดเกมเดินก็หาไล่ไปที่มุมครับน่าตัดพื้นที่ให้แคบออกไม่ออกออกไม่ได้แข้งซ้ายเตะ อืมอืม ซ้ายกับซ้ายอะ
ถ้าแดงมีแทงแหลมแบบนี้น่ากลัวเลยเอาซ้ายติดบัง ขยับ อืม มาวันนี้มันเน้นแข้งซ้ายเป็นหลักเลยนะครับ
ชนะเพชร ซ้ายเป็นซ้ายที่เด็ดเลยนะครับ

ชนะเพชรขยับเจอเต็มเต็ม
คืนคืนด้วยซ้ายแม่

เตะแต่ละทีเสียงเฮเสียงเชียร์แรงเหลือเกินนะ
ไม่รู้ใครเชียร์ใครแล้วครับแน่นทั้งคู่เลยเสียงเชียร์ อืม
แน่นมากซ้ายมาอีกแล้วซ้ายน้ำเงินนี่อันตรายด้วยนะครับชนะเพชร

เท่าที่ดูเกมมาถึงตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ไหว้ครู

นี่แหละนี่แหละยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
รายการนัดใหญ่นัดดี
ในวันนี้ฉลองครบรอบหนึ่งปีของไทยรัฐทีวี
ครับ ครับมวยคู่แรกเรานี่ผ่านแล้วครับสองยกโอ้โหทางชนะเพชรนี่หวดแข้งซ้ายเข้าลำตัว
ครับแต่โดนเตะตัดล่างนะครับ ชนะเพชรหัวแข้งซ้ายครับ ทางด้านเพชรเพชรเมืองชนก็แทงเข่าโต้
ทั้งคู่นี่แลกกันนะครับแลกอาวุธซ้ายเจอซ้ายคู่นี้ครับ โอ้โหน่าสนใจตรงนี้เลยครับ
หนัดเลยครับล้นไปถึงปากประตูแล้วครับตอนนี้ ครับ
แม่ทางเดียวกันซะด้วยครับเดี๋ยวดูครับใครเร็วกว่ากันแต่อย่าไปเตะสูงนะ
ครับ อืม มีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์หลวมได้สูงเลยนะพี่ชัยนะ อ่า
เอาเดี๋ยวดูครับมวยคู่นี้เพชรตัดเพชรนะครับ
นักมวยรุ่นพี่มุมน้ำเงินนี่เดินตีระยะเข้าขู่แล้วนะครับ
แต่ว่าน้องไม่กลัวสิเอ้าเกิดอะไรขึ้นตามต่อยกสาม
ไปดูดีครับยกสามแล้วนะครับสถานการณ์นี่น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เดินจี้ติดเหมือนใน จี้ติดในเหมือนเดิมเลยนะครับน้ำเงิน
ชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรจน์หนึ่งสองเดินยังไงยกสามก็ต้องเดินอย่างนั้น

ความสนุกยังก่อติดสถานการณ์กันอยู่นะครับคุณผู้ชม
ขยับเดินแข้งซ้าย โต้คืนเม็ดนี้ ลำตั โอ้โหแข้งนี้ แน่นแน่นมาก
เต็มเต็มเลยนะครับเจ้าชนะเพชรเจอดอกนี้เข้าไปนี่
จังหวะเตะซ้ายก่อนแล้วเสียหลักนิดนึงนะครับก็โดนซ้ายคืนมา เต็มๆ เลย พยายามจะ เล่น ใน
มวยเสียช่วงจะปั้มในเกาะตีตัวใหญ่เนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันละครับ
ต้องต้องดูแผนต้องเปลี่ยนเกมนะครับเอา
มวยช่วงสั้นจะไปเลื้อยขึ้นบนนี่มันลำบากนิดนึง เกาะในตีได้ไหม วงใน
ไล่แขน ยังสอดต้องสอดในต้องแย่งสอดในแม่แข้งซ้ายยาวๆนี่มันจะเป็น นี่ไงคืนมาทัน มีขวาสลับ เช่นเดียวกัน
ทันเกมครับอาวุธมวยที่ออกนี่เจอซ้ายเจอหมัดบ้าง
ฟันด้วยศอกเพชรเมืองชนมีทุกรูปแบบชนะเพชรติดใน
นี่เป็นการป้องกันแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐครั้งแรกเลยนะครับที่ผ่านมานั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างครับ
คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก มวยเสียช่วงแล้วมันจะมาปั้มตี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องนอกอย่างเดียวเลยครับซ้ายแต่ซ้ายต่อยซ้ายมีไหม ครับเกม
ชนะเพชร ซ้ายมาอีกแล้ว นี่ครับซ้ายเต็มเต็มยุบหรือเปล่ายุบหรือเปล่า
มีหมัดเสริมสลับครับชนะเพชรขยับเดินต้องรีบต้องไวต้องเน้นครับ
แข้งซ้ายเตะถูกถูกซ้ายโต้คืน เพชรเมืองชนเองต้องระวังหมัดด้วยนะ
ซ้ายเริ่มเข้านะซ้ายเริ่มเตะ ซ้ายแน่นด้วยดิแข้งนี้
มันไม่สนแล้วมันต่อยลำตัวจามด้วยแข้งซ้ายติดบัง
ยังอีกยาวยังต้องลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม

นี่เป็นยกที่สามปลายยกเอาแทง

ขยับตั้งรับมีขวาสลับ
เจอป้องกันเจอเหมือนกัน

ลูกนี้ยังแก้ไม่ตกครับชนะเพชร
โดนเกี่ยวล่างฉลาดขึ้นเยอะเลยนะวันนี้เพชรเมืองชน
ติดในตีเหน็บแบบนี้ถ้าโกงแทงนี่
สวยงามเลยเห็นไหมลูกนี้มาแล้ว

ต่างคนต่างดันต้องระวังศอกด้วยนะครับ
ปั้มในนี่มาเล่นปั้มใน

มียุบหรือเปล่ามียุบหรือเปล่านะครับ
เพชรเมืองชนดูลุ้นตลอดครับคุณผู้ชม
กระพริบตาไม่ได้ด้วยครับคู่นี้

ประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว

แล้วจะไปเลื้อยขึ้นบนนี่ลำบาก
แม่แดงชกกาดหล่นไปนิดนึงหรือเปล่า
ชนะเพชรนี่เริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ

หมดยกที่สาม ครับภาพช้ายกที่สามที่ผ่าน
นะครับโอ้ชนะเพชรเดินเข้าหานี่โดนแข้งซ้ายเพชรเมืองชนก็เต็มแข้งเลยนี่เพชรเมืองชนสับศอกครับ ชนะเพชรเข้าไปโดนแข้งครับ จังหวะนี้สับศอกครับโอ้โหเพชรเมืองชนนี่ อาวุธหนักๆแรงๆทั้งนั้น
แต่ปลายยกทางด้านชนะเพชรก็เร่งเครื่องครับ
สาดแข้งซ้ายเรียกคะแนนคืนครับ

โอ้โหแลกกันแข้งต่อแข้งเลยนะพี่ ชัยนะกับ

แถวบ้านผมเรียกว่ายืนกันแค่เลยนะ

ก่อนในปุ๊บแล้วส่งมันเสียไปหน่อยไงพี่ป่า
มันต้องนอกล้วนเลยนะน้ำเงินเนี่ย
มวยในบางครั้งมันต้องมีการวางแผนมานะ แต่ว่า

พอจะโกงแทงนี่แดงแทงแหลมมาก่อนเลย

จัด หมัดไปไหนแม่

ต้องเน้นแล้วเน้นแข้งซ้ายก็เน้นหมัดแล้ว

มายกไปยกมาเสียหลักเสียลมเสียหายเลยอย่างนี้
แต่ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันเนี่ย
ท่านผู้ชมประเภทแบแบโบโบนี่มันสลบชัยกันมาเยอะแล้วนะ
ยังยังยังอะไร พลาดไม่ได้
ตัวใหญ่เหลือเกินนี่ แต่ว่ามาเน้นในนี่
เน้นในแล้วโดนขี้ป่ะ

ไม่ดีตามลักษณะถ้ามาเน้นในแล้วนี่
มันผิดสุขาลักษณะไปไง

เนี่ยต้องระวังหมัดด้วยนะครับเพชรเมืองชน

ชกลำบากเลย

ทำไม่ได้ตีไม่ได้เลย ตียากเลย
จะไปตีเข่ามันตีไม่ได้อยู่แล้วเข่าอะนะ
พอยกมาเดี๋ยวก็โดนหักล้มอีก
คือ มวยอย่างนี้ แต่ลักษณะทรงเนี่ยคุณต้องดันนะ
กองเชียร์คุณไปตีเขาแล้วกองเชียร์เขาก็ไม่เชียร์
ไม่เชียร์มันต้องดันแล้วออกตีนไงอะ

ซ้ายนี่ไงเถิดเทิงเลยลูกนี้

เสียทรงหมดเลยนะครับชนะเพชร

แดง น้ำเงินมีซุดนิดนึงครับโดนหมัด

หมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้เลยชนะเพชร

มันจะผิดแผนไปตรงที่มาเริ่มจะปั้มตีเข่าเขาเนี่ยนะ

ต่อยโชว์เลยนะครับมวยเวลาทำคะแนนนำออกอะไรไปมันก็ดูสวยงามไปหมดนะ

ไปสบายเลยสบายครับเพชรเมืองชน

ซ้ายนี่ยังอันตรายอยู่แล้วชนะเพชรหมัดนี่ลืมเลยวันนี้

เตะซ้ายต่อยซ้ายนี่วันนี้ออกไม่ได้

วางแผนผิดไม่เน้นหมัดไม่เตะขา

โอ้โหทางเพชรเมืองชนนี่โชว์จังหวะฝีมือเลยครับ
นี่หัวแข้งซ้ายครับเข้าลำตัวเกี่ยวขาได้ครับ

ทางหน้าชนะเพชรนี่โดนไปล้มทั้งยืนเลยครับ

แล้วสับเรียก เลือดออกมาเลยนะครับ
หนักแรงๆนั่นแหละเพชรเมืองชนวันนี้ไม่มียุบไม่มีหมดเลยนะครับ

เออโอ้โหพลิกศอกครับ

อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปนะครับมวยไทยมีอะไรแน่นอนครับ
เดี๋ยวดูครับว่าชนะเพชรจะต่อยนับต่อยน็อกหรือเปล่านะครับ
สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือหมัดกับศอกไล่ทันไม่ทันตามต่อยกสุดท้าย
เนี่ยครับจริงแล้วเนี่ยทรงมวยแบบนี้พี่ป่า
ชนะเพชรเนี่ยมันต้องเดินแบบนี้ตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะ
ต้องเดินสาวหมัดเลยครับแม่ไปเก็บหมัดเอาไว้ในยกสุดท้าย
ตัวเองก็รับไปเยอะแล้วตอนนี้เหลือหมัดอย่างเดียวแล้วหมัดกับศอก
แทนที่จะไปให้ศอกเขาโดนเขาศอกซ้ายเข้ามาครับเลือด

พี่เลี้ยงต้องมีการวางแผนด้วยนะ วางแผน ผิดนี่มัน เสร็จเลย เอามวยเตี้ยๆเนี่ยไปปั้มตีเขามันจะสู้เขาได้ยังไงอะ อ่า ใช่ ปั้มไม่ได้ปั้มไม่ได้ อืม แม่ยังย้อน กลับไป
นี่อย่างหลักหายอย่างทรงชัยน้อยปอสมจิตแอร์เนี่ยมันต้อง เดินเตะเดินต่อยนะ เออ

เดินไปชนในอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ มัน

รับเลยเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับ

หมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลย
ชนะมาสวยๆหลายไฟต์เลยนะน้ำเงิน อ่า
ถือว่าวันนี้เป็นการขึ้นชั้นวาสนาไม่ถึงแชมป์ด้วยนะนะว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็ต้องกลับไปใหม่นะนี่เทพธรรมะอุตส่าห์เข้าไปติวเข้มที่มุมน้ำเงินเลยนะ อื
โดนเจาะยางขยเยกเลย

มีเก๊กฮวยใบบัวบกใช้อาบไปเลยละว่าอย่างนั้นเถอะ

พยายามคือแผนมวยเนี่ยพอเห็นว่าจะเข้าไปปั้มตีเข่าเขาเนี่ยผมว่าไม่ดีแล้ว

สำหรับสักขีพยานวันนี้ครับคุณกิติพัฒน์ตรีเกิดกฤษนะครับ
จากไทยรัฐทีวีแล้วก็คุณธรรมรัฐปัญญามีผลกิจจากมวยสยามนะครับ
ผู้ที่จะขึ้นมาคาดเข็มขัดก็คือคุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะนะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬาและออกอากาศ
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายมากันเยอะนะ
หมดเลยปืนรัตนามาไหมวันนี้ เอาโกน้อยมาสิอยู่แล้วโกน้อยนี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว แฟนมวย ประธานเอกบางไทรอย่างนี้โกน้อยปืนรัตนาจะมารวมตัวกันอยู่ที่ เห็นแวบๆอยู่นะ มาไหมประธาน
หน้าตู้ดูแล้วต่อก็ต่อแล้วสบายสิ

ไอ้เจ้าเพชรลบบุรีพวกนี้ชอบฟังหู

นานจะ มีแบบนี้ทีนะพี่ ป่านะ มวยคู่แรกวันนี้อ่า
นะ นานๆจะมีแบบนี้ที
ปกติแล้วนี่แม่พอต่อแล้วส่วนมาก
ถ้ากลับตัวไม่ทันนี่ส่วนมากกลับบ้านนี่สลบหมดเลย

หงมวยหูทั้งหลายนี่มารวมตัวกันอยู่
กับยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดโมงนี่แฟนมวยนี่แน่นเอียด
นี้อาหารเลี้ยงฟรีหมดนะ สมหวังไก่ย่างเอาไก่ย่างมาเหมือนกันนะบริการพวกเรานะฟรีหมดทุกอย่าง

มีส้มตำนัดกินปลาอย่างนี้ มีคุกเก้าบะหมี่เกี๊ยวอย่างนี้

มีเจ้าเบนนะหัวหน้าช้างศึกก็เอาไอ้ไอ้ขนมขนมไข่อะบริการขนมไข่มาด้วยเยอะแยะ
มากันเยอะเลยนะครับวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบเข็มขัดคาดเข็มขัดแชมป์นะครับ
เดี๋ยวรอให้คะแนนชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งไปบนเวทีครับ
เอาละครับ เข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือว่าย้ายเอวแฟนๆว่าอย่างไรครับ
แต่ว่าคำตอบอย่างเป็นทางการอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
กรรมการท่านแรกครับ สัญญารัตนไพรวงศ์

สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ครับ
กรรมการคนที่สองนะครับกรรมการณรงค์ธนจันทร์
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ครับ
กรรมการท่านสุดท้ายนะครับอำนาจสายฉลาด
ให้แดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ครับ
เอาละครับ เป็นเอกฉันท์นะครับ เข็มขัดอยู่ที่เดิม
รุ่นเฟเธอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
ช่วงนี้ได้รับเกียรติจากพี่อั๋นนะครับ
คุณณัฐนนท์ ดันัยพิริยะนะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬากิจกรรมพิเศษและออกอากาศ
ของช่องไทยรัฐทีวีครับ
ยินดีกับเพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยยิมด้วยนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ
ผู้แพ้ก็คือชนะเพชรเก้าเสวตรุ่งโรจน์ครับ

คุณทรงชัยรัตนสุบันก็ขึ้นมานะครับ
คุณสมชายมิซูรวมไปถึงเสียชายสุโขทัย
ทีมงานชห้าพยัคฆ์นะครับ
เอาละครับเปิดหัวคู่แรกยิ่งใหญ่เลยนะครับ

เป็นของเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปที่พลาดไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูลีลาของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
โอ้โหรายนี้เป็นยอดมวยค่าตัวเงินแสน